มีชาวบ้านที่นครพนมร้องทุกข์เข้ามายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
ถนนในพื้นที่นั้นก่อสร้างไม่เสร็จครับ
ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองแล้วก็อุบัติเหตุไม่เว้นวันเลยนะครับ
เราไปติดตามเรื่องนี้จากคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ

ว่าถนนในพื้นที่นครพนมร้องทุกข่าวไทยรัฐทีวีครับ
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมที่ออก
ร้องเรียนผ่านสื่อเพื่อให้ตรวจสอบเกี่ยวกับ
ปัญหาโครงการก่อสร้างถนนสายคำปาหลาย
อำเภอเมืองเชื่อมไปยังอำเภอว้านใหญ่จังหวัดมุก
หารระยะทาง สี่ กิโลเมตร ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการ
สัญจรไปมาระหว่างอำเภอ รวมถึงยังเป็นเส้นทางท่องเที่ยว
เชื่อมไปยังแหล่งท่องเที่ยวสำคัญหลายแห่งของ
จังหวัดนครพนม ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง
ว่าโครงการปรับปรุงถนนผิวทางเริ่มสัญญา
ตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิ้นสุดสัญญาวันที่ ยี่สิบ
ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ปัจจุบันสัญ
ยาขาดนานร่วมเดือน งานไม่คืบหน้า มีหนำซ้ำยัง
ปล่อยให้เป็นปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านที่สัญจร
ผ่านไปมาทั้งเรื่องฝุ่นละอองและ
เกิดอุบัติเหตุแทบทุกวัน ลูก

ทำให้เกิดปัชฎพลลั่นธมเหลืองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ก็ให้มันไปหาผู้รับเหมาคนอื่น

เดือดร้อน บ้านยายอยู่ใน

งามวงตาสม เดือดร้อนแห้ง เดือดร้อนเนาะ
เด้อ อุบัติเหตุเด้

งเอา เบิ่งเอา อันนี้เขา

โครงการปรับปรุงผิวถนนดังกล่าวเป็นของแขวงทางหลวงชนบท

และยังพบอีกว่าในการประมูลหาผู้รับจ้าง
มีการฟันราคาจากประมาณ หกสิบ ล้านบาทเหลือเพียง สี่สิบสอง ล้านบาท
ส่วนหนึ่งเชื่อว่าทำให้ปัญหาตามมา
เนื่องจากผู้รับจ้างมีการนำงานไปขายต่อ
ทำให้บริษัทที่มารับงานอีกทอดประสบปัญหาขาดทุน

นางหนูแหวนรูปงามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ติดถนนบอกว่า
ชาวบ้านเคยร้องทุกข์ไปยังจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และยังไม่ได้รับการดูแลแก้ไข
โดยหน่วยงานอ้างว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
จนชาวบ้านสุดทนให้ชื่อว่าถนนสายนี้เป็นถนนเส้นทางนรก
ชาวบ้านกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าหากปล่อยไว้แบบนี้
ชาวบ้านคงไม่ได้ใช้ถนนที่ปรับปรุงใหม่
แต่คงเสียชีวิตจากมลพิษเสียก่อน
ยิ่งรถจักรยานยนต์แทบขับสัญจรไม่ได้เลย
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน